ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์หน่อยค่ะแถวดอนเมืองค่ะคุณผู้ชม
มันมีเหตุผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
ทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะเจอผู้ชายที่เป็นสามีเป็นรอปภอยู่เนี่ยแหละค่ะ
แล้วนั่งอยู่ด้วยกันกับศพเลยนะ
ทีนี้พอตรวจสอบดูสภาพศพเนี่ยศพเนี่ยนะเหมือนกับแบบหลังจากเสียชีวิตแล้ว
เช็ดเนื้อเช็ดตัวเอาผ้าห่มคลุมอย่างดีซับเลือดซับอะไรเรียบร้อยเลยเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอตำรวจถามรอปภคนนั้นรอปภที่เป็นสามีก็รับสารภาพว่าก่อเหตุ
ฆ่าภรรยานะคะช่วงค่ำเนี่ยตำรวจสอนอดอนเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่
กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้
เป็นบ้านเช่าสองชั้นอยู่ในซอยประชาอุทิศซอยห้าค่ะ
เจอศพของนางสุนทรีพิริยธรรมวงศ์หรือว่าแอนอายุสี่สิบสองปี
โดนมีดแทงที่ราวนมด้านซ้ายหกแผลนะเสียชีวิตอยู่ข้างที่นอน
มีผ้าเช็ดตัวคลุมร่างอยู่แล้วก็มีคราบเลือดซึมออกมาเล็กน้อย
ทีนี้ที่คุณผู้ชมเห็นตำรวจรวบตัวผู้ชายคนนี้
รวบตัวไปขึ้นรถตำรวจแล้วผู้ชายคนนี้คือนายเทพฉิมแชล่ม
อายุหกสิบปีเป็นสามีของผู้ตายตำรวจเนี่ยพอไปถึงเจอนายเทพอยู่ด้วย
แล้วคุยไปคุยมาสอบไปสอบมาในเทพก็สารภาพ
เล่าให้ฟังว่าเป็นคนก่อเหตุแทงเมียตัวเองตาย
คือนายเทพเป็นรอปภอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวนั้นแหละนะคะ
แล้วผู้ตายเป็นพนักงานร้านขายยา
คบหากับนายเทพมาประมาณสักปีหนึ่งแล้วเขาบอกว่าจะเจอกันเนี่ย
ตัวภรรยาจะมาหาทุกวันศุกร์
อะก็จะอยู่ค้างคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็กลับ แล้วทุกครั้งเนี่ยที่มาเนี่ยนะก็จะซื้อเหล้ามานั่งกินด้วยกัน รอบนี้ก็เหมือนกันค่ะศุกร์ที่แล้วเนี่ยภรรยามาหาเอาเหล้าขาวมานั่งกินด้วยกัน ทีนี้พอกินเหล้ากันไป ปรากฏว่าทะเลาะกัน ครับ
เรื่องเงินไม่พอใช้เพราะว่าภรรยาเนี่ยมาหาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ตอนบ่ายสามโมงภรรยาบอกว่าอยากได้ตังค์ห้าพัน
จะส่งกลับไปให้ทางฝั่งบ้านของฝ่ายหญิง
แต่ว่าตัวในเทพเนี่ยไม่มีไม่มีตังค์ที่จะให้
ก็เลยทะเลาะมีปากเสียงกันแล้วทีนี้ค่ะตัวในเทพเนี่ยโมโห
ไปเอามีดสปาต้าที่อยู่ในห้องมาแทงภรรยาไปหลายครั้งเลย
จนภรรยาล้มฟุบลงกับพื้น
ทีนี้ตอนภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ในเทพยังสารภาพด้วยนะคะบอกว่าพอหลังจากก่อเหตุเรียบร้อยแล้วเนี่ย
รู้ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วรู้สึกผิดค่ะ
แล้วก็ผูกพันกับภรรยาก็เลยเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดคราบเลือดให้
เอาผ้ามาห่มให้แล้วก็นอนเฝ้าศพตั้งแต่คืนวันศุกร์
คืนวันเสาร์จนมาเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มได้
ทีนี้ลูกสาวของนายเทพเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ลูกสาวคือนางรัชลีบอกว่าจะพยายามมาหาพ่อตั้งแต่วันศุกร์แล้วอะ
แต่พอติดต่อพ่อพ่อก็เหมือนปฏิเสธตลอดเลย
ไม่ให้มาไม่ให้มาจนเมื่อวานนี้ลูกรู้สึกผิดปกติไง

คือจริงพ่ออยู่กับศพของภรรยาข้างในห้อง
แล้วทีนี้ประกอบกับลูกสาวติดต่อแฟนใหม่ของพ่อไม่ได้

ก็เลยแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาในเทพ
ข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย

นำตัวไปดำเนินคดีที่สอนอดอนเมือง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ